นาทีฮะก็สุขสรรค์วันสงกราน

คุณผู้ชมที่ตื่นเช้าเนี่ยอาจจะรอไปทำบุญกันเข้าวัดกันนะครับ
ก็ทักทายกันมาหน่อยผ่านไลน์หน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ค่ะอยากให้ดูคลิปนี้วันเถลิงศกแบบนี้
ช่างดีต่อใจนักแลมีความสุขนะ
เต็มสิบไม่หักเลยพี่บุ๊คพี่ดาวนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกเล่าเรื่องราวไว้น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ยเธอเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
แล้วปล่อยให้น้องหมาสองตัวน้อนสองตัวค่ะอยู่บ้านเพียงลำพัง

ให้ไลน์แมนค่ะมาส่งอาหารให้ที่บ้าน
แต่ไลน์แมนบอกว่าไม่ใช่ส่งธรรมดานะคะ
ให้มากกว่านั้นแล้วก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว

แล้วนอนสองตัวในกระดิกหางใหญ่เลย

คือต้องบอกว่าเขาทำด้วยจิตวิญญาณจริง

ใช่ดีต่อใจของเจ้าของหมา

แล้วเชื่อว่าดีต่อใจของคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านตอนนี้ด้วย

เขาเอามาแชร์ไว้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นคลิปจากภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
แชร์ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกระบุบอกว่า
หยุดยาวสงกรานกลับบ้านต่างจังหวัด
ทิ้งน้อนอยู่บ้านสองตัว

ข้าวมันร้อนคือมีความเป่าให้น้องก่อน

แบบดีใจฝุดเลยสุดเลยนะคะ
หนุ่มไลแมนใจดีเอาอาหารมาให้
แล้วเป่าให้แล้วป้อนให้แบบนี้นะคะ

ชื่นใจเหลือเกิน
ชื่นใจแล้วก็ชื่นชมหนุ่มไลน์แมนคนนี้บอกว่า
ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากใจดีจังเลย
อกจากจะมาส่งข้าวตามใบสั่งแล้ว
สละเวลาเอาอาหารช่วยเลี้ยงน้องหมาให้ด้วย

ไลน์แมนน่ารักที่สุดในโลก
ที่สุดในสามโลกเถอะค่ะถ้าแบบนี้นะคะ

ละมุนสุดดุดสายไหม

นี่มีคนหนึ่งบอกว่าโครงการฝากน้องหมาไว้กับไลน์แมน
ใช่เมื่อก่อนเราบอกว่าฝากบ้านไว้กับตำรวจ
คราวนี้ฝากหมาไว้กับไลน์แมนนะคะ

บอกว่าปกติแล้วจะมีญาติมาช่วยดู

มาให้น้อนกินแล้วก็ไม่คิดว่าไลน์แมน

เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง

ไม่เคยเจอไลน์แมนคนไหนที่บริการไม่สุภาพเลย
บริการดีมากดีมากน่ารักมาก

แล้วก็ไปวางไว้เปิดกล่องไว้ให้น้องหมากินเอง